คราวนี้เป็นร้านขายโทรศัพท์ชื่อดัง

ผู้ชายหัวร้อนคนหนึ่งเขาไปซื้อโทรศัพท์มือถือ

ใช่ค่ะทีนี้พอไปซื้อปุ๊บกลับไป

กลับมาอีกวันหนึ่งจะต้องการเปลี่ยนเครื่องใหม่
แล้วพนักงานผู้หญิงเขาไม่ได้ให้เปลี่ยนเครื่อง

มีการไปชกต่อยพนักงานผู้หญิงด้วยนะคะ

อุ้ยประตูกูหักเลยโอ้โอ้ อุ้ย พี่มันถอดพี่ปุ๋ย
เรียกเรียกเลยครับเรียกเลยครับ ไอโฟน X อย่าซื้อนะครับซื้อไม่รับเปลี่ยนนะครับเคลมอย่างเดียวซื้อวันเดียวนะครับ ไอโฟน X ครับ ไอโฟน X ครับอย่าไปซื้อนะครับซื้อสแกนไปได้ เคลมอย่างเดียวคืนเงินไม่ได้ครับ ไม่เปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ครับ มันต่อยพี่ปุ๋ย

เมื่อกี้คลิปที่ถ่ายโดยมือถือมองไม่เห็น
แต่นี่คลิปวงจรปิดเนี่ยมองเห็นเนี่ย

มันเป็นห้องสโตที่เก็บสินค้าในร้านไง

ให้ผู้ชายคนนี้จะเข้าไปในห้องสโตร์
แล้วดูสิคือผู้ชายทั้งผลักทั้งต่อยผู้หญิงอะค่ะ

ผู้ชายคนนี้เขาก็ไม่พอใจแล้วค่ะจะขอพนักงานเปลี่ยนเครื่อง
แต่พอไปตรวจสอบก็พบว่ามันมีการนำมือถือนี้
ไปให้ร้านซ่อมโทรศัพท์ร้านตู้ข้างนอกเนี่ย
รื้อมาแล้วไงตรงนี้แหละคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่ามันยังอยู่ในการประกันเนี่ยแล้วเอาไปให้ตู้ข้างนอกทำเนี่ย
อันนี้ถือว่าหมดประกันไปทันทีเลยนะ คือมันผิดเงื่อนไขการเคลมไงคะ เออใช่ใช่ใช่ใช่
แล้วเขาก็เอามาที่ร้านพยายามจะบุกเข้ามาในสต๊อกของร้าน
แล้วก็ให้พนักงานหญิงเขาก็ห้ามไงว่าไม่ให้เข้าไป
จริงลูกค้ามันก็เข้าไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยนะคะแล้วก็เกิดเรื่องทะเลาะวิวาดกัน
ทีนี้ระหว่างที่ผู้ชายคนนี้โวยวายอยู่ในร้านมีอีกคนนึงนะเป็นผู้ชายสูงวัย
ที่เขาเป็นลูกค้าเหมือนกันเห็นพฤติกรรมคนนี้แล้วไม่ไหวอะ
เขาออกมาห้ามเลยค่ะแล้วก็บอกว่าเอางี้ไหมไปร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไหมล่ะ
แต่ก็มีปากเสียงกันอีกค่ะโดนท้าต่อยอีกเดี๋ยวไปฟังเลย
อ้าวแล้วคุณไม่โวยวาย
ไปไหนครับ จะไปโวยวายเขาทำไมเนี่ยจำเสียงทำไม
ผมส่งสคบแล้ว เออโอเคผมส่งสคบแล้ว ไลฟ์สดอะไรเนี่ยมันไม่ได้เชื่อ เออ
มานั่งเก๋าอยู่นั่นแหละ ไม่ได้แค่นี้มีคำขนาดนี้
เอาทำไมครับแล้วทำไมครับ

กูนี่แก่ห้าสิบแล้ว ผมก็สิ มึงวางลงเลย
โอ้โห เสียงมันอาจจะก้อง

เป็นใคร ทีนี้ชายหัวร้อนก็ตะ

ชมชื่ออามอายุยี่สิบสามปี

ทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งแล้วก็มี
พ่อเป็นผู้พิพากษา
ระดับอธิบดีศาลครอบครัว

ร้ายร่างกายคนอื่นหลายครั้งเลยทำร้ายรอ

เคลมรถนี่แหละทำร้ายนักศึกษา
เป็นเพื่อนนักศึกษาหญิงร่วมมหาวิทยาลัย
กันก่อเหตุหลายครั้งใช่ไหมฮะใช่

ไปส่องดูถึงเฟซบุ๊กของหนุ่มหัวร้อนคนนี้

โพสต์รูปบ้านอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเขาก็เอามามาบอกใน
ในโลกโซเชียลเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะหลังใหญ่ บ้านหลังใหญ่เงี้ยเหรอ

ก็เขาบอกนะว่าคนที่

มีบัตรผู้ป่วยทางจิตแล้วก็ต้องรับประทานยาอย่างต่อเนื่อง
คือสาเหตุเขาเคยเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำ
แล้วก็ทำให้สมองได้รับการกระทบกระเทือน
ทีนี้พอในเพจเห็นแบบนี้รู้แบบนี้เขาก็ฝากไปถึงผู้ปกครองแล้วค่ะ
ว่าให้ดูแลด้วยถ้าเกิดเป็นผู้ป่วย
จะต้องส่งตัวไปรักษานะไม่ควรที่จะให้ออกมาสร้างความเดือดร้อนแบบนี้
ทีนี้เรื่องคดีทำร้ายร่างกายที่ไปชกพนักงานผู้หญิง
ทีมข่าวของเราก็สอบถามไปที่สนบางยี่ขัน

ก็ทราบว่าตอนนี้มีการแจ้งความทำร้ายร่างกายพนักงานหญิงในร้าน
เรียบร้อยแล้วตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบพยานหลักฐาน
แล้วก็ต้องรอใบรับรองแพทย์จากทางฝั่งพนักงานผู้หญิง

เพื่อที่จะเรียกให้ผู้ชายคนนี้ในอาร์มเนี่ย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ
ครับก็ดูแล้วก็คุณผู้ชมฮะนี่
ตรงนี้ก่อนนวดตรงนี้หน่อยคิ้วมันขมวดเหลือเกิน